ชายวัยสามสิบสามปีไปเที่ยวงานทำบุญส่งน้ำพระฉลองสงกรานที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
แล้วก็ไปเจอกับเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยเรียนชั้นปฐม
ซึ่งก็มีเรื่องขัดใจกันอยู่บาดหมางกันอยู่
เลยพยายามที่จะเคลียร์ปัญหานะครับ
แต่ปรากฏว่ากลับถูกเพื่อนเก่ายิงที่ศีรษะจนเสียชีวิตคาที่
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ญาติของนายสารวุฒิลาวงอายุสามสิบสามปี
ตะโกนด่าทอและสาบแช่งนายนบพลสนอหรือกุ้ง

จ่อยิงศีรษะนายสารวุฒิเสียชีวิตขาที่
บริเวณหน้าวัดอำภาวันวนารามตำบลม่วงค่อม
อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี

เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที

บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน
โดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ขณะกำลังเดินเที่ยวงานบุญในวัดกับลูกชาย
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

ก็เห็นร่างของผู้ตายสุดลงกับพื้น

เมื่อทราบว่าผู้ตายเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของลูกชาย
ไม่คิดว่าจะถูกยิงเสียชีวิตโหดเยี่ยม

ผู้ตายเป็นคนดีไม่เคยเห็นมีเรื่องกับใคร

เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นประถม
ก่อนจะเกิดมีปัญหาติดใจกันภายหลัง ได้ยินเสียงเพราะว่าป้ายืนอยู่ กลางวัดยืนอยู่กลางวัดไง แต่นี้ลูกชายลูกชายบอกว่าแม่แม่เขาตีกันก็เลยมอง พอมองเห็นเห็นแต่เสื้อแดงอะมันซุดลง พอเดินมาเห็น แบบไม่รู้จะทำยังไงอะ
ก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของลูกอะก็คนรู้จักกันเนี่ยก็เป็นคนบ้านเดียว
รู้จักกันเขาก็คุยอะไรกันดีอยู่นะ
แต่ว่าแต่เราก็ไม่รู้ว่าแต่ก่อนก็เป็นยังไง
ด้านนายวีรพงศ์ผาผายอายุ ยี่สิบสาม ปี

วันนี้ก่อนเกิดเหตุเขาก็อยู่ในวัด
กระทั่งมาทราบว่ามีคนถูกยิงหน้าวัด
และมารู้ว่าผู้ตายคือรุ่นพี่ที่รู้จักกัน

ไม่คิดว่าจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้

เกิดจากปัญหาเรื่องส่วนตัวที่มีกันมานานแล้ว ค่ะแล้วเขามีปัญหาอะไรกันทราบไหมคะ อันนี้ก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกันแต่มีปัญหากันนานแล้ว
ขณะที่จากการสอบสวนทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้มาเที่ยวงานวันสงครานที่วัด
ซึ่งมีการจัดงานบุญส่งน้ำพระ

ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าที่เคยเรียนหนังสือห้องเดียวกันมา

แต่ต่อมาได้เกิดมีปัญหาขัดใจกัน
ทั้งคู่จึงได้นัดการออกมาเคลียร์ปัญหาหน้าวัด
ซึ่งผู้ตายได้กอดคอคุยกับเพื่อนอย่างเป็นกันเอง
สุดท้ายเพื่อนรักกลับสะบัดหลุด
แล้วใช้มือกดศีรษะผู้ตายลงกับพื้น
พร้อมชักปืนลูกสองสั้นที่เหน็บเอาไว้ที่เอว
เจาะยิงที่ศีรษะอย่างโหดเยี่ยม
แต่หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพม่วงค่อม

ก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
นายนบพลให้การรับสารภาพว่า

อ้างว่าผู้ตายได้เดินเข้ามาหาเรื่องก่อน
เขาจึงกลับเข้าไปที่บ้านเพื่อไปเอาปืน
แล้วย้อนกลับมาที่วัดนัดเคลียร์ปัญหากัน

มาจากปัญหาส่วนตัวที่สะสมมานานแล้ว

ผู้ตายเคยมีเรื่องกับหลานชาย
จึงเกิดเป็นความแค้นเรื่อยมา
สำหรับผู้ต้องหารายนี้จากการตรวจสอบประวัติพบว่า
เคยถูกจับกลุ่มมาแล้วหลายคดี
ทั้งเรื่องอาวุธปืนยาเสพติด
เพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำได้เพียงสองปีเท่านั้น
กระทั่งมาก่อเหตุขึ้นอีก

ญาติได้นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเขากำพระ
โดยมีกำหนดฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี